ช่วงที่เรากักตัวอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติมีสามสาวค่ะ
อยู่เป็นเพื่อนเราตลอดเลย เราจะเห็น ซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์
เจนนุ่นโบมาอยู่เป็นเพื่อนเราตลอดแล้วก็ทำให้เราได้ลุกขึ้นมาขยับร่างกายตามเธอเนี่ยนะคะ
เพลงเนื้อร้องที่คุณผู้ชมฟังไปเอาลืมไปก่อนช่วงนี้เพราะว่ามีเพลงใหม่จากเจนนุ่นโบเกี่ยวกับเรื่องโควิดไปดูไปฟังพร้อมกันค่ะ
ลาลาอย่าทำเป็นเล่น ลาลาลา ลาลาลาลา ลาลาลาลาลาอย่าทำเป็นเล่น
คุณอยากชื่ออะไรดีอะมีโคไอไข้เอาสักอันไหม
ดิฉันเชื่อชื่อได้แต่ไม่อยากเป็นสักอันหนึ่งเลยนะคะ
เป็นความร่วมมือของกระทรวงวัฒนธรรม
สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยสร้างสรรค์และบริษัท
จำให้ดีเพราะเนื้อเพลงนี้มีประโยชน์เนาะ
และท่าเต้นก็มีประโยชน์ลักษณะก็คือให้ล้างมือนี่แหละนะคะ
ทำตามสามสาวนี้กันหน่อย
เพราะว่าหลังจากนี้เราก็เจนนุ่นโบมาพักหนึ่งแล้ว